ผมป๋าหนุ่มโหลดแล้วครับ คุณล่ะ ฉันก็โหลดแล้ว โหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับ
ชมได้ทุกวัย คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติมและมีส่วนร่วม
กับรายการนี้ได้ด้วยแอป My ไทยรัฐบนมือถือ

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ทุกวันอาทิตย์นะครับเวลาดีแบบนี้นะครับบ่ายสามโมงนะครับคุณผู้ชมจะได้พบนะครับกับเราทั้งสองคนในรายการแข่งขันร้องเพลงลูกทุ่งที่แปลกแหวกแนวและไม่เหมือนใครและสนุกที่สุดในประเทศไทยเพราะนี่คือรายการ ร้อง ได้ให้ ล้านร้องได้ ให้ล้าน ทางไทยรัฐที
กันต่อไปแต่ตอนนี้ทางด้านล่างเขายังอยู่กันเหมือนเดิมมีความสุขดีกันไหมเราไปทักทายกันก่อนนะครับคุณโฟคุณหมิวคุณแมนคุณใบเฟิร์นและคุณหนูตรีสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ในตอนนี้เรา

ที่นั่งรออยู่ที่แท่นเพื่อเตรียมตัวรอคอยเวลาขึ้น
ชิงเงินล้านกับเรา ซึ่งแต่ละคนก็เตรียมงัดมุกเด็ดมาปล่อยกันในรายการ ไม่ว่าจะเป็นคุณโฟหนุ่มโจจากแดนอีสาน เดี๋ยวพี่หาเมียให้ผู้ใหญ่ต้องมีเมีย พี่หนูตีคะรบกวน ใช่ครับต้อง ดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
คุณหมิวใสใสวัยรุ่นชอบ

ค่ะ อ๋อ คิดแล้วว่าพระจะทำอะไรฉันได้

กลัวว่าถ้าได้ไปยืนตรงนั้นจริงผมจะ
จะตื่นเต้นมากกว่านี้ครับ เพราะว่าจะได้ใกล้พี่เป๊กกี้ เออตื่นเต้น หยอด หยอดไม่ใช่หยอดธรรมดาด้วย หยอดน้ำ หยอด นะ
คุณใบเฟิร์นโดดเด่นที่รอยยิ้ม บางมุมเนี่ยคล้ายคุณน้ำผึ้งนะนัทริกา มุมนี้ยิ่งคล้ายเขารู้นะรู้ว่ามุมนี้อ่า แต่ต้องแก้ไขตรงนี้หน่อย ใช่คล้ายคุณนัทริกา
เอาเข้าไปหน่อย
และคุณหนูตรีคนนี้ของเยอะ เห็นหน้าอย่างงี้

ประกาศต้องทำเสียงไงคะ ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะ ขณะนี้ ทำไมห้างนี้วังเวงจังเลยอะไหนลองไหนลองอีกทีสิคะ ตึงตึงตึง ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านคะขณะ
นี้ได้เกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บริเวณชั้นหนึ่ง
ไอ้มันจะหลังเลย
ชั้นสามและชั้นสี่จะสะดวกกว่าค่ะ
และผู้ที่ยืนอยู่บนเวทีร้องได้ให้ล้านจากสัปดาห์ที่แล้วก็คือ
คุณต้มจืดเจ้าของฟาร์มบ่อกุ้งจังหวัดราชบุรี
หนุ่มน้อยขี้อายในตาหวาน
ต่อสู้ฝ่าฟันจนผ่านโจทย์เพลงไปแล้วสามข้อ
ไม่ว่าจะเป็นเพลงคนที่รอคอย
เพลงรักคุณยิ่งกว่าใคร
รักแต่คุณ รักแต่คุณรักคุณ หมดใจ

ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
ถ้อยคำเติมฝัน
ปลอบใจรอวันที่คอยแสนไกล
เหตุการณ์ยิ่งเข้มข้นขึ้นเมื่อคุณต้มจืดใช้ตัวช่วยที่มีอยู่ทั้ง สาม ตัวจนหมดเกลี้ยง
มาวันนี้เขาจะคว้าเงินล้านติดมือกลับบ้านไปได้หรือไม่
มาเอาใจช่วยหนุ่มน้อยหน้ามนต์คนเลี้ยงกุ้งคนนี้กันครับ

เป็นไงครับกลับไป

มันไม่

พวกกาน้ำพวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดูดิคุณป๋าเห็นไหมผู้ชาย
อกเอ็นดู

ทำไมไม่เห็นรู้สึกระคายเคืองผิวหนังเลย
อยู่ได้สักกี่วันกี่อาทิตย์อะสองหมื่น
อยู่ได้อีกสักประมาณเดือนหนึ่งได้ครับ

ความมั่นใจของเราหมดไปตามตัวช่วยไหม

สติสัมปัชญะที่จะต้องร้องให้ถูกเท่านั้น
เพลงที่สี่นี้มีมูลค่าสี่หมื่นบาท
นี่สี่หมื่นบาทนะครับสองเท่านะครับของสองหมื่นบาท
ถ้าพร้อม อินโทรเพลงที่สี่มูลค่าสี่หมื่นบาท

เยอะไปหมด
เพราะคุณผู้ฟัง
ขอกราบขอบคุณที่ได้รั
พระเอกดาวรุ่งงามแท้ หนทางชื่นใจ หายวังเว
เพื่อแฟนใจหาย
กงามใจ

เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าโอ้ดีดีเลย เพลงที่สี่มูลค่า สี่หมื่น บาทนะครับ
คุณต้มจืดจะเล่นหรือจะหยุดครับ

พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่สี่นะครับมูลค่าสี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่สี่เพลง มาครับ
ขอให้โชคดีค่ะสู้ค่ะทำให้ได้ค่ะ
เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจให้

ได้รับไออุ่นการุณจากแฟนเพลง
ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง
เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
น้ำใจไมตรี
จากแฟนเพลงทุกทุกที่ ปลานี้หลั่งไหล
ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้
โปรดเป็นแรงใจอย่างนี้เรื่อยไป
ขออยู่คู่
แฟนเพลง
ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใคร
ใคร
ใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดังมา ขอ
องค์เทวา สถิตฟากฟ้ายิ่งใหญ่
คุ้มภัยให้ท่านเถิดนา
ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า
ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง โอ้ยขนลุกขนลุก
เป็นไงครับคุณต้องจืด ครับ

หมื่นบาทนะครับ คุณต้มจืดร้อง

ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้สี่หมื่นร้องได้สี่หมื่นร้องได้สี่หมื่นร้องได้สี่หมื่นร้องได้สี่หมื่นร้องได้สี่หมื่นร้องได้สี่หมื่น
เอาละครับมาดูกันนะครับ
ความฝันของเขาจะเป็นความจริงหรือไม่นะครับ

มูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณต้มจืด ร้อง
ใช่

เพลงข้อที่สี่กับเงินรางวัลสี่หมื่นบาท
ห่อหุ้มเอาความหวังความฝันที่จะพิชิตเงินรางวัล
เพื่อนำไปใช้หนี้ที่เกิดจากการทำบ่อกุ้ง
ช่วงหน้ามาเอาใจช่วยกันครับ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง